มีการจัดกิจกรรมถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศนะครับที่สารกลางจังหวัดนะครับ
โดยมีประสบการณิกรเข้าร่วมจำนวนมากครับ
ติดตามพร้อมกันจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับทางจังหวัดพิษณุโลก
ได้จัดกิจกรรมถวายความอาลัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศท่ามกลางประสบกนิกรทั้งภาครัฐและเอกชน
พลเรือนทหารตำรวจเข้าร่วมกิจกรรมไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คนครับ
นายสุภชัยเอี่ยมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก
เป็นประธานในพิธีน้อมถวายความอาลัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศที่ทางจังหวัดได้จัดขึ้น
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
โดยกิจกรรมในวันนี้มีหน่วยงานต่างเข้าร่วมไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คน
ทั้งจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนพลเรือนนักเรียนนักศึกษาทหารตำรวจ
ที่ต่างสวมชุดเครื่องแบบปกติขาว
และชุดเครื่องแบบในสังกัดไว้ทุกข์กันอย่างพร้อมเพลียง
หลังเสร็จพิธีได้จัดให้ประชาชนนะครับได้ลงนามถวายความอาลัยที่เวทีกลาง
และบริเวณห้องโถงศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก
หน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ด้านกลุ่มอสมและจากโรงพยาบาลส่งเสริมตำบลปากโทก
ก็เดินทางมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
พร้อมบอกว่าจะเดินทางไปกราบสักการะพระบรมศพ
หลังมีประกาศจากสำนักพระราชวัง
ที่ได้รับพระราชทานพระราชานุญาต
ให้ประชาชนได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
กราบสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง
ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ไปค่ะตั้งใจจะไปแน่นอนค่ะ
เพราะว่า รู้สึก เสียใจเนาะที่พระองค์ท่านได้ เสด็จสวรรคตนะคะ
แล้วก็อยากจะไปกราบพระบาท เพื่อจะ แสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
สำหรับ ดิฉันซึ่งเป็นประชาชนคนหนึ่ง
ก็อยากจะทำความดีถวายในหลวงด้วยนะคะพระองค์ท่านด้วยค่ะ

นายธาดาศรัทธาผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดพิษณุโลก
ก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
และจะเป็นข้าราชการที่ดีถวายแด่พระองค์ท่านเป็นครั้งสุดท้าย
ก็จะปฏิบัติหน้าที่ให้ให้สมบูรณ์สมกับที่ได้เป็นข้าราชการ
แล้วก็ ทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องมีระเบียบ เป็นไปตามที่ ท่านเคยให้โอวาทไว้นะครับ
ก็สำหรับหน่วยงานผมก็คือเกี่ยวกับฝนหลวงซึ่งก็เคยเราก็ต้องทำงานร่วมกันอยู่แล้ว
มีการ เอาข้อมูลซึ่งให้ได้เปลี่ยนให้ทางทางฝนหลวงเพื่อปฏิบัติงานได้ครับ
แล้วก็มีทางโครงการหลวงต่างๆด้วย เพราะว่าต้องการข้อมูลแลกเปลี่ยนกันเรื่องในการทำงานเรื่องบูรณาการกันครับ
ส่วนช่วงเย็นที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารก็จะมีการสวดพระอภิธรรม
ถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวันครับ
สำหรับการลงนามถวายความอาลัยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ
ทางจังหวัดพิษณุโลกก็จะเปิดให้ประชาชนได้เข้ามาลงนามถวายความอาลัย
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดพิษณุโลกครับ